แสข่าวที่หลายคนให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะคะ

เป็นเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งสามารถได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราว่าเป็นเรื่องจริง
ตนเนี่ยจับได้ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็เลยเอ่ยปากขอเลิก
แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ขอพูดอะไรแล้วก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้ใช้
ส่วนตัวสามารถนั้นหารายได้จากการเขียนเพลง
และลงทุนสร้างหนังที่ยังเหลืออยู่บ้าง
แล้วก็ทุนสร้างหนังที่ยังเหลืออยู่บ้างนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการสร้างเรื่องเพื่อโปรโมทหนัง
ไปฟังเสียงการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรากันค่ะ
ทั้งนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้เคยติดตามไปสัมภาษณ์พิเศษสามารถและสามีถึงบ้านที่จังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ไม่กี่เดือนนี้

วันนั้นเรายังได้เห็นภาพความรักความผูกพันการดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยได้ติดต่อไปยังคุณกรุง
คุณกรุงก็คือสามีของคุณมาส
เขาเปิดเผยว่าตัวของเขาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าที่มาของเรื่องนี้มันมาได้อย่างไรมันเกิดได้ยังไง
แต่ว่าเมื่อสองถึงสามวันก่อนตัวเขาเองเนี่ยยังได้เดินทางไปหาคุณมาส
พร้อมกับยังส่งเสียเลี้ยงดูอยู่เหมือนเดิมนะคะ
คือไม่รู้ว่ามีที่มาของข่าวนี้ได้อย่างไร
แล้วก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องมือที่สามเพราะว่าจะเป็นการแก้ตัว
แต่ในขณะที่คุณมาสเองบอกนะว่าได้แยกกันอยู่ห้าเดือนแล้ว
คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่อยู่จังหวัดสระบุรีที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าว

สามเดือนแต่สามารถเนี่ยบอกว่าห้าเดือนแล้วนะที่แยกกันอยู่
แล้วก็จับได้ว่าสามีเนี่ยแอบนอกใจ สามถึงสี่ ครั้งแล้วไม่เลิกฉันเลิกเอง
คือตอนนี้ทั้งสองคนก็คือคนหนึ่งพูดคนหนึ่งไม่พูด
คือมันเหมือน มันก็เหมือนว่ามันจะมีเรื่องที่ตรงกันกับเรื่องที่ไม่ตรงกันอยู่บางส่วนนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีว่าเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไงกันแน่
ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณสามารถด้วยนะคะ